ทับใจบอกเลยคู่นี้เขามาแรงแซงทางโค้งไปเลยนะคะ
เหล่าคนบันเทิงก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย

ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์เอาไว้สุดซึ้งเลยนะ
ว่าหลังจากที่แยกไม่ได้แยกจากกันเลย

อยู่ด้วยกันไปเลยสามร้อยเก้าสิบวัน

และเขาก็จะทำให้ดิวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด

นะคะก็ยินดีกับลูกดิวด้วยนะคะ
ดูบรรยากาศดูเป็นธรรมชาติดูไปเที่ยวกัน
ดูไปพักผ่อนนะคะแล้วโมเมนต์มันคงจะได้จริง

นะคะ เรียกว่าปังปังปังกะละมังซักผ้า